มาดูอุบัติเหตุไข่แตกกระจายเลยนะครับ
เป็นไข่ไก่สดไข่ดิบนี่แหละฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะครับเพราะว่า
มีรถคันหนึ่งที่บรรทุกไข่ดิบ
เสียหลักแหกโค้งจนกระทั่งรถพลิก
แล้วเดี๋ยวคุณดูนะว่าหลังจากที่รถพลิก

กลัวรถจะชนขอบสะพานแล้วก็ตกลงไปเนี่ยนะ
แต่สุดท้ายรถมันถลายมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวคุณดู
นี่จังหวะนี้ดิฉันคิดว่าไฟลุกนะคุณ แต่มันไม่ใช่ไฟไง ไอ้ที่เหลืองๆที่ทะลักมาเนี่ยคุณดู

คุณดูสิไม่น่าเชื่อว่าปริมาณของไข่ไก่มันเยอะขนาดนี้นะครับทำให้น้ำท่วม
ทะลักเต็มพื้นถนนเนี่ยรถคันอื่นต้องค่อยขับ
ด้วยความระมัดระวังมีหลายคันเหลือเกินที่ขับตามมา
และเดี๋ยวจะมีรถจักรยานยนต์ที่เกือบจะลื่นถลายแล้วด้วยนะครับ
โลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้เป็นรถบรรทุกหกล้อ
ที่บรรทุกไข่ดิบมาเต็มคันรถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
กลางสะพานห้วยตองอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็อย่างที่เห็นพอมันพลิกแล้วไข่ดิบแตกกระจายเยิ้มเกลื่อนถนนเลย
ทำให้ผู้ขับรถและผู้โดยสารภายในรถบรรทุกบาดเจ็บสามคนนะ
ส่วนรถคันอื่นนะครับก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่
แล้วเราจะเห็นในคลิปมีรถจักรยานยนต์หลายคันที่ขี่ตามหลังมา
เสียหลักล้มเพราะความลื่นของถนนด้วย
เพราะดีคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่เจ็บหนักนะครับยังสามารถพยุงรถแล้วก็เข็นรถต่อไปได้นะครับ
สอบถามนายเชิดชัยศาสตร์ศิวัฒนพงศ์
อายุ สามสิบห้า ปีคนขับรถบรรทุกไข่ดิบ

จำนวนกว่าหมื่นฟองมาจากจังหวัดสกลนคร
เพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้าในภาคเหนือ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุไม่ชำนาญเส้นทางครับ
เนื่องจากเพิ่งขับรถมาเป็นครั้งแรก
แล้วตรงนี้ดูสิโค้งแล้วก็ระหว่างลงเนิน
แล้วก็เข้าโค้งรถเบรกไม่อยู่
เลยพลิกดังกล่าวอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานไปยังรถยก
เพื่อจะดึงรถคันดังกล่าวออกจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
พร้อมทั้งประสานไปยังใครครับคุณ
องค์การบริหารส่วนตำบลปากช่อง
เพื่อที่จะล้างไข่

ฉีดตรงนี้บนถนนหนทางเนี่ยนะครับ

เอาเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดบริเวณถนนแห่งนี้

เนื่องจากเส้นทางนี้รถก็หนาแน่น
แล้วดูสิรถติดไปหมดเลยนะครับ

เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถต่อไปนะครับ
เพราะไข่ดิบมันก็ลื่นมากจริงนะคะคุณผู้ชม